กรณีที่มีผู้ชายขับรถกระบะ

ไปด่าคนขับรถเบนส์

แทรกออกมาด้วยนะคะร้องไห้

คือข่าวนี้มีคนแชร์คลิปนี้ไปเยอะมากจริง

แล้วเด็กก็บอกว่าทำไมมาว่าแม่หนูอย่างนี้นะคะ

ที่ทำให้ผู้หญิงที่ขับรถเบ้นคันนี้บอกว่า
โอ้โหคนแชร์ไปเยอะเธอกลัวว่าเธอจะไม่ปลอดภัย

คุณวรวรรณนะคะเพชรสัมพันธ์หรือคุณใหม่เนี่ย
ที่เป็นผู้หญิงที่ขับรถคันนี้แล้วเด็กร้องอยู่ข้าง
ตัดสินใจไปพบตำรวจที่สนโชคชัยค่ะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัว

แต่ลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อความปลอดภัย

ขณะที่เธอขับมาตามถนนเสนานิคม
กระบะสีขาวขับมาปาดหน้ารถเธอ
แล้วคนขับรถกระบะก็ลงมาต่อว่า

ก็ยอมรับนะว่าเธอขับช้า

อาจจะทำให้เขาไม่พอใจที่เธอขับช้า
คือเรามากับลูกเราก็ไม่อยากมีปัญหา
นั้นตกใจไหมครับที่เขาถึงขั้นลงมาจากรถ

จะยังไงแต่ว่าเราก็คิดว่าถ้าขอโทษอะ
ส่วนใหญ่แล้วอะอย่างมากเขาก็คืออาจจะหงุดหงิด

เราก็ไม่รู้เราจะทำอะไรให้เขาได้มากกว่านั้น
นอกจากแบบขอโทษเพราะว่าทำให้เขาหงุดหงิดไง
คือแบบว่าด้วยแบบชมพูอยู่ในรถ

แล้วแบบประมาณว่าเด็กขนาดนี้เขาเลยจดจำ
สิ่งที่แบบเป็นจิตใต้สำนึกเขาอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือแบบขอโทษเขาก็ยังด่าพ่อแม่อะไรอย่างนี้

เมื่อกี้ก็ยังแบบพูดกันอยู่
แต่ว่าพอคลิปนี้มีการเผยแพร่กันออกไป

กับเสียงของเด็กผู้หญิงตัวน้อยที่ร้องไห้ด้วย
แล้วก็พูดถึงคุณแม่ของเธอด้วยนะคะ
มีแบบคอมเมนต์ออกมาในเชิงชื่นชม
ลูกสาวของคุณใหม่ที่นั่งอยู่ในรถนะคะ
แล้วก็มีการแสดงความเป็นห่วงถึงความรู้สึก

แล้วอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนมาพูดหยาบคล้ายกับคุณแม่นะคะ
ซึ่งคุณใหม่ก็มีการปล่อยคลิปของน้องชมพู่นะคะ

แต่ว่าไม่ให้อภัยคนที่มาทำร้ายจิตใจของคุณแม่ค่ะ ชมพูคะพี่ๆเขาถาม
ว่าวันนี้ชมพูรู้สึกยังไงบ้างลูก ชมพูรู้สึกโกรธโมโหเขาชมแต่ชมก็ยังรักแม่อยากเป็นห่วงแม่โกรธเขาที่เขาทำร้ายแม่ใจแม่ชม อ๋อแล้วทำร้ายจิตใจแม่เหรอคะ แล้วทำร้ายจิตใจหนูไหมลูก แล้วหนูรู้สึกยังไง ตอนนี้หนูหายยัง ทำ ไม่หายเลยชมจะจำตลอดกาลเลยตลอดตน ให้อภัยเขาได้ไหมคะ
ไม่ให้อภัย คนแบบนี้ต้องสั่งสอน
อ่าเพราะฉะนั้นชมพูบอกพี่ๆสิคะว่าชมพูโอเคค่ะ

ไม่ได้ค่ะจุ๊บจุ๊บ